ช่วงนี้ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
เป็นเหตุชนแล้วหนีค่ะเกิดขึ้นหัวค่ำที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เมื่อวานนี้ในซอยศาสนาถนนพระรามหกค่ะ
มีรถเก๋งหัวร้อนเพราะว่าถูกรถจักรยานยนต์เนี่ยขวางทาง
เร่งเครื่องชนแหลกเลยชนทั้งจักรยานยนต์
ชนทั้งรถเก๋งกระจุยกระจายไปหมดแล้วก็ซิ่งหลบหนีไป
แต่มีคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้คุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเกือบเกือบหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะคะ
มีผู้บาดเจ็บด้วยที่นั่งอยู่ที่พื้นนี่แหละ

มีรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ถูกเฉียวชนเสียหายไปหลายคัน
กู้ภัยเขาก็วิทยุแจ้งตำรวจสกัด
แต่ว่ารถคันนี้สามารถหลบหนีไปได้นะคะ
ส่วนภาพดูอีกภาพหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มาจากกล้องหน้ารถเก๋งของผู้เสียหายอีกคันนึงนะคะ
บันทึกเหตุการณ์ขณะที่รถเก่งสีบรอนจอดอยู่
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์จอดขวางหน้า
นี่คือชนวนเกิดเหตุเริ่มต้น
พอจักรยานยนต์จอดขวางหน้ารถเก๋งหัวร้อนก็เลยไม่พอใจอะค่ะ
เร่งเครื่องแล้วก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์ไปเลย
ไม่ได้สนใจเลยนะว่ามีคนอยู่บนรถจักรยานยนต์คันนั้นเป็นผู้หญิงด้วย

แถมก่อเหตุตอนที่คนพลุกพลาดไหมล่ะคุณดูสิทุ่มหนึ่งอะ

แล้วก็ไปชนคันอื่นอีกเต็มไปหมดเลยแล้วคนก็เยอะแยะเต็มไปหมดอีกเหมือนกันนะคะ
รายละเอียดชาวบ้านจดไว้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
ทะเบียนชชนเนหกสามหนึ่งเก้ากรุงเทพ
ตำรวจตามจับคุณได้แน่นอนนะคะ
ก็ถ้าไม่อยากให้ตำรวจไปหากรุณาไปหาตำรวจเองแล้วก็

ยอมรับผิดชดใช้เรื่องของค่าเสียหายอะไรกันไปซะ

นั่นน่ะสิหรือแค่หัวร้อนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่จะอะไรก็ตามอะผิดนะคะ
เอ้าไปดูอีกค่ะยังอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ

อ่าเดี๋ยวรอดูพอไฟเขียวปุ๊บ
อ้าว
ดีนะกระโดดลงมาทันคนขี่มอเตอร์ไซค์อะ
คนขี่เนี่ยทิ้งรถจักรยานยนต์แล้วกระโดดลงมาทัน
ไม่งั้นนี่ก็ถลายไปกับรถจักรยานยนต์เหมือนกันนะ
เห็นแบบนั้นมันหนักนะคะรถจักรยานยนต์อะ
ถ้าแบบเฉียวชนกันแล้วถลายรถทับนี่ก็มีบาดเจ็บแหละ
ยังดีนะที่เป็นจังหวะที่เขาไม่ได้ออกตัวเร็วมาก

ถ้าอีกนิดเดียวไปอยู่กลางลำของรถเก่งนี่คือเต็มนะ
ใช่ค่ะเอ้าอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ
เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมา
รถวอลโว้สีขาวเสียหลักชนเสาไฟฟ้าข้างทางบนถนนประเสริฐมนูกิจ
เขตบึงกลุ่มเสาไฟฟ้านี่หักเลยค่ะ

ฝากระโปรงหลังคายุบเสียหาย
ล้อหน้ารถฝั่งขวาหลุดกระเด็นออกมาด้วย
คนขับเองก็ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในซากรถนะคะ
ทราบชื่อคือนายเอกรัฐอรุณทัศน์อายุประมาณสี่สิบปี
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
สอบถามเบื้องต้นก็รู้ว่านายเอกรัฐเนี่ย
ไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านเกษตรนวมิน
กำลังจะรีบกลับที่พักก็มาเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ตอนนี้ยังไม่มีรายงานนะคะว่ามีผลการตรวจวัดแอลกอฮอล

ออกจากกรุงเทพลงใต้กันหน่อยค่ะไปพัทลุงเป็นอุบัติเหตุรถยนต์กระบะสี่ประตูเสียหลักชนต้นไม้เกาะกลางถนนที่ช่วงตำ
ชมัวอำเภอควนขนุนนะคะ ผู้บาดเจ็บเนี่ยสิบคนนะคุณ เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องให้การช่วยเหลือ แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลกันอย่างโกลาหลเลยนะคะ
มีหนึ่งคนเสียชีวิตที่โรงพยาบาลด้วย
นายลุกมานดอคอวัยสามสิบห้าปีก็คือหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
เล่าให้ฟังว่า ผู้บาดเจ็บทั้งสิบคนเนี่ยเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
เดินทางมาจากยาลาค่ะจะไปส่งญาติที่เพิ่งสอบบรรจุเป็นครูได้ที่เพชรบุรี

คิดว่าคนขับน่าจะอ่อนเพลียจากการขับรถเป็นระยะทางไกลก็เลยหลับในค่ะ
เห็นเขาบอกว่าช่วงกลางวันมีการฉลองกันด้วย
ก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการหลับในได้นะคะ
ปิดท้ายกันที่จันทบุรี ตรงนี้คือสี่แยกหน้าโรงเรียนสฤษดิเดชในเขตเทศบาลเมืองจันทร์
แล้วก็เป็นแยกวัดใจเพราะอะไรสี่แยกใหญ่มีทางม้าลายแต่ไม่เห็นไฟจราจรเลย
ก็เลยกลายเป็นแยกวัดใจกันไปนะคะ
ฝั่งหนึ่งรถเก๋งอีกฝั่งจักรยานยนต์แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
กลางลำเลยนะคะใจตรงกันซะอีกวัดแล้วใจตรงกันออกมาพร้อมกันเลยก็ปลิวเลยอะค่ะ
คือขออนุญาตหยุดภาพไว้เนอะเพราะมันคือเหตุแบบรถชนกันจริงอะ

มอเตอร์ไซค์ปลิวหายออกจากกล้องไปเลยเห็นไหมล่ะ
แยกวัดใจต่างมันมีหลายที่มากนะคะไม่ใช่แค่ในกรุงเทพหลายพื้นที่หลายจังหวัดเลย
แยกวัดใจมันไม่ปลอดภัยเลยอะเพราะเราไม่รู้ว่าใจอีกฝ่ายนึงคิดอะไรอะ
แล้วพอใจตรงกันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยแหมมันไม่ได้เกิดผลดีไงใจตรงกันในเรื่องนี้